ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ
สำหรับวันนี้นะครับมีการชุมนุมที่สำคัญ
บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ

ที่เรียกตัวว่าคณะราษฎร

ต่อมาเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.
โบราณสถานและมีสิ่งสถานที่สำคัญ
ที่เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวไทย

ท่านพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ผู้การตำรวจนครบาลหกนะครับได้ตั้งแนว ป้องกันไว้บริเวณถนนราชดำเนินกลางต่อราชดำเนินราชดำเนินราชดำเนินในนะครับบริเวณด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งแนวระวังป้องกันอีกแนวหนึ่งบริเวณด้านหน้า
ที่จะลื้อแนวป้องกันนะครับสิ่งกีดขวางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ดำเนินการ เอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ยุติแต่ประการใด นะครับทางผู้การ
นครบาลหก จึงได้มีความจำเป็นต้อง
ฉีดน้ำเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ โดยน้ำที่ฉีดไปในครั้งนี้
เป็นน้ำเปล่านะครับไม่ได้ผสมสารเคมี
แล้วก็การฉีดน้ำในลักษณะการเตือน
โดยการฉีดน้ำขึ้นไปบนท้องฟ้าให้ละอองกระจาย
ให้ผู้ชุมนุมได้หยุดการกระทำนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฉีดน้ำเตือนกลุ่มผู้ชุมนุม
ผู้ชุมนุมได้หยุดนะครับและมีการเจรจากัน
ต่อมานะครับ เว ห้าสิบนาที
นะครับ กลุ่มผู้ชุมนุม ได้เจรจากับเจ้าที่ตำรวจ
และขอนำตู้ปรายศนีย์จำนวนสี่ตู้
มาส่งมอบให้กับตัวแทน
จากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ยุติการชุมนุมนะครับ
ที่ของตำรวจไม่มีความประสงค์นะครับที่จะก่อให้เกิดความรุนแรง

ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับอันตราย

ยืนยันว่าการชุมนุมนะครับเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
และรักษาทรัพย์ สาธารณสมบัติของประเทศชาติ

คืออย่างนี้นะครับการที่มีการฉีดน้ำนะครับ
ท่านที่ท่านรองปิยะ ตะวิชัยได้อธิบายมา
จนไปสู่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ
ซึ่งท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนั้น
ท่านได้ ประกาศนะครับหลายครั้งให้กับผู้ชุมนุมว่า
การที่ท่านเดินมาบริเวณนี้เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายแล้ว
นะครับแล้วก็อยากจะให้ยุติการชุมนุมนะครับ
แต่ว่าการเจรจาการประกาศนั้นไม่เป็นผล
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ เดินมา
เลยมาในบริเวณด้านหน้าเขาเรียกว่า แนวกั้นนะครับแนวที่สองของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งอยู่บริเวณหน้า ศาลฎีกานะครับ
หลังจากนั้นแล้วเมื่อเจ้าที่ตำรวจได้พินานะครับ
เห็นแล้วว่า ทั้งมีการประกาศหลายหลายครั้ง
ถ้ามีการเจรจาต่อรองนะครับก็ยังไม่เป็นผล
นะครับก็เกรงว่าท่านทราบอยู่แล้วว่า
ในบริเวณนั้นเองเป็นบริเวณที่อย่างที่ท่านรองปิยะได้เรียนเมื่อสักครู่
เป็นบริเวณที่เป็นสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ
โบราณสถาน สถานที่ราชการสำคัญสำคัญนะครับ
แล้วก็เป็นสถานที่พี่น้องประชาชนนั้นเดินทางมาสักการะอยู่เป็นประจำนะครับ

เจ้าที่ตำรวจจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
นะครับคือการใช้น้ำฉีดไปเพื่อเป็นการเตือนนะครับว่าตรงนี้เองเป็นการตั้งแนวเขตแนวที่สอง
ก็คงจะต้องมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอน
ที่เจ้าที่ตำรวจนั้นได้ได้วางแนวทางเอาไว้แล้วครับ
อย่างนี้ครับในเรื่องของตอนที่ที่ดูคลิปด้วยกันนะครับ
เท่าที่ทราบคือมีทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ในเรื่องของการที่ออกมาขอโทษกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
เพื่อที่จะไม่ทำให้สถานการณ์นั้นเกิดความบานปลายขึ้น
หรือว่าเจ้าที่ตำรวจนั้นมีเหตุผลในการที่เราใช้ รถฉีดน้ำนะครับ
ซึ่งในการฉีดน้ำนั้นก็เป็นการฉีดตามยุทธวิธี
ไม่ใช่เป็นการฉีด ที่จะมุ่งประสงค์ที่จะก่อให้เกิดอันตราย
หรือว่าก่อให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินนะครับ
ถ้าดูแนววิถีที่ฉีดไปก็เป็นการฉีด
ลักษณะที่เป็นการฉีดลักษณะการโปรยน้ำลงมา
เพื่อให้เป็นการเตือนครับเตือนว่า
ถึงจุดที่ เราคงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจนั้นมีการประสานงานมีการแจ้ง
มีผู้ชุมนุมโพสต์ในโซเชียลมี
เปียกบอกว่าโดนน้ำเข้าไปแล้วมีอาการคันอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าแน่นอนครับ
แค่นี้เอง ทีนี้หลังจากที่
การชุมนุมในวันนี้แล้วเนี่ยครับมีการเข้าไปใกล้เขตพระราชฐานไหมครับจะมีการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมหรือว่าแกนนำคนไหนไหมครับ เอ่อจริงๆแล้วนะครับ
การชุมนุมในครั้งนี้นะครับไม่ได้ยื่น นะครับต่อเจ้าพนักงานผู้ดูแลการชุมนุมสาธารณะนะครับ
ตามกฎหมายถือว่าผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ จะมีการเก็บรวบรวมหลักฐานหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ นำมาดำเนินคดีภายหลังไหมครับ
ใช่ครับเรามีการเก็บข้อมูลเป็นหลักฐานตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่มีการเริ่มชุมนุมเรียบร้อยครับ
ก็ในส่วนนี้ขออนุญาต ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ก็ในวันนี้ก็มีการเจรจากันว่าขอทำกิจกรรมนะครับบริเวณด้านหน้า
ด้านหน้าศาลฎีกานะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ ยังไม่ถึงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ก็อนุโลมให้นะครับเพื่อให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นครับ